เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องที่ใครได้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ต่างสลดใจนะครับ
นั่นคือเหตุการณ์ที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนกับรถซาเล้งของชายสูงวัยวัย แปดสิบสอง ปี
รถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยล้มคว่ำลงก็โมโหนะครับเดินกลับมาทำร้ายร่างกายชายวัยแปดสิบสองปีคนนี้
ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสลบอยู่คาที่เลยนะครับ ผู้ชายคนนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
เขาสารภาพแล้วก็อ้างถึงเรื่องต่างนานาซึ่งก็ขัดแย้งกับพฤติกรรมที่ผู้คนได้เห็นผ่านกล้องวงจรปิดที่เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานห้วยขวางระบุว่า
ทราบเรื่องดังกล่าวหลังมีการเผยแพร่คลิปในเพจดัง
จากนั้นได้นำกำลังลงพื้นที่เพื่อพบญาติผู้บาดเจ็บ
เพื่อสอบถามหาตัวผู้ต้องหา
เพราะทราบว่าทั้งคู่อยู่ระแวกใกล้เคียงกันและรู้จักกัน
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ก็รับสารภาพนะครับว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุจริง

ทำไมถึงทำเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ

เขาบอกว่าเขาเกิดความโกรธนะครับ
จากเขาขับรถมาแล้วไปเฉียวชนรถล้ม
เขาบอกให้คุณลุงหยุดคุณลุงก็ไม่ยอมหยุด
ยังขับรถเดินไปอีกนะครับเขาเกิดความโกรธ
ก็เลยเข้าไปทำร้ายร่างกายคุณลุง
ตำรวจตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพบว่านายจอร์จ
ต้องโทษทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตที่สอนอดินแดง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในขณะที่อายุได้เพียง สิบสาม ปีเท่านั้น
และคดีทำร้ายร่างกายที่สนห้วยขวางเมื่อปี สองพัน

ขณะนี้ตำรวจนำตัวในจอร์ดไปฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือ
พร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ซึ่งต้องติดตามว่าจะได้รับประกันตัวหรือไม่
ส่วนที่มีภาพปรากฏว่านายจอร์ดเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขี่รถ
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพียงแต่จับโทรศัพท์เท่านั้น
เหตุนี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมเวลา สิบหกนาฬิกา

ชานเมืองแยกสองถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดง กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ
ชายหนุ่ม ลักษณะคล้ายเล่นโทรศัพท์ ขณะขี่รถจักรยานยนต์ และไปเฉี่ยวรถซาเล้ง
ของชายสูงวัยจนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงไป
แต่ชายสูงวัยไม่ลงมาดูเลยทำให้ชายหนุ่มโมโหตามไปเตะและต่อย
ร่วงลงจากรถซาเล้งตามที่เห็นในภาพ
ก่อนที่จะมีพลเมืองดีเข้าช่วยและหามส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา
เมื่อคลิปมีการเผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
ทีมข่าวได้ลงตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าปู่จรูนหรือผู้บาดเจ็บพักอยู่ในซอยชาญเมืองแยก๒
เป็นบ้านพักไม้เล็กอยู่ในตรอกซอย
และมีรถซาเล้งคู่ใจที่ปั่นมาร่วมเกือบ ยี่สิบ ปี
จอดอยู่หน้าบ้านเนื่องจากไม่มีคนปั่น
เพราะปู่จรูนยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ด้านนางสาววนิดามณีพันธ์ลูกสาวบอกว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่เมื่อคนร้ายเข้ามามอบตัวก็พร้อมให้อภัย

ของลูกที่ที่มาทำร้ายพ่อเราเมื่อวานที่เจอกับน้องน้องก็เหมือนมีอาการร้องไห้แล้วก็เข้ามายกมือไหว้เรากับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าผมจะไปขอขมาพ่ออะไร ไป
ขอเข้ามาพ่อพี่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่ผมทำไปก็คือแบบแบบ คือบันดาลโทสะอะไรอย่างเงี้ยคือโมโหที่แบบว่าพ่อพ่อชนเขาล้มแล้วแบบพ่อไม่ได้หันไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยแค่มองแล้วก็ไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเนี่ยเขาก็คือโกรธตอนนี้ถามว่าก็ไม่ไม่โกรธแล้วนะคะหลังที่เจอน้องอะไรเนี้ยก็ก็ถือว่า
มีอารมณ์ชั่ววูบได้ทั้งนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ แม้กรณีนี้ฝั่งผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
แต่ดูเหมือนว่าโลกโซเชียลยังให้ความสนใจ
และติดใจกับการกระทำของวัยรุ่นคนนี้
ต่อผู้สูงอายุที่เห็นหน้ากันอยู่ในซอยเป็นประจำ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน